ตีสี่วันนี้ที่ผ่านมานี่เองมีชาวจันทบุรีครับ
โดนช้างทำร้ายครับคุณผู้ชมฮะบาดเจ็บไปเหมือนกันครับ
เช้ามืดที่ผ่านมาประมาณสักตีสี่ยี่สิบนาทีนี่แหละครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อนเขาแจ้งว่า
มีคนในหมู่บ้านเนี่ยโดนช้างทำร้ายหลังรับแจ้งก็มีการประสานไปยังนายอำเภอโป่งน้ำร้อน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานครับมีกลุ่มงานความมั่นคง
มีกำลังจิตอาสามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ทหารพรานรวมไปถึงกู้ภัยไปตรวจสอบในสวนยางท้ายหมู่บ้าน
ห่างจากสนามยิงปืนกองทัพเรือไปประมาณหกร้อยเมตร

คนเจ็บชื่อว่านายคงคาอินชัยอายุห้าสิบหกปี
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งหมู่สามตำบลทับไซ
คนเจ็บก็คือนายคงคาเขาโดนช้างทำร้ายจนบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้งขวาหักเลยนะครับ
แล้วก็มีอาการเจ็บที่ไหล่ขวากับมือขวาด้วย
ไปถามภรรยาคนเจ็บชื่อว่าคุณบุญวิภา
คุณบุญวิภาเล่าแบบนี้ว่าเธอกับสามีเนี่ยเข้ามากรีดยางตอนตีสี่
ต่อมาตีสี่ยี่สิบนาทีก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงช้างร้องคุณผู้ชม

ช้างร้องอยู่ใกล้เหมือนจะเห็นประมาณสองตัว
พวกเธอพวกเธอก็เลยดับไฟไปก่อนดับไฟหยุดกรีดยางไปก่อน
แต่สุนัขที่เธอกับสามีเลี้ยงไว้วิ่งกลับมาหา
แล้วเจ้าหมาเจ้ากรรมตัวนั้นเห่าครับเห่าขึ้นมา
ช้างเนี่ยก็เลยเข้ามาทำร้ายสามีเธอจนบาดเจ็บ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บก็คือนายคงคา
ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนต่อไป
หวังว่าอาการจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ